อากาศร้อนแบบนี้ก็ต้องเล่นน้ำคลายร้อนกันหน่อยล่ะค่ะ
คุณผู้ชม อรุณสวัสดิ์ค่ะชิสามารายงานสภาพอากาศ

เราก็ต้องเตรียมตัวรับหน้าร้อนกันให้ชุ่มฉ่ำหน่อยค่ะ
แต่อย่าลืมเช็คสภาพอากาศกันนะคะเพราะว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้
อุณหภูมิก็ค่อนข้างแปรปรวนกันค่ะ
มาดูภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานกันก่อนจะสังเกตว่าช่วงนี้อุณหภูมิจะยังคงหนาวเย็นอยู่นะคะ
พื้นที่อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ดังนั้นเราก็ต้องสวมใส่เสื้อผ้าให้อบอุ่นอยู่เสมอ
แต่พอถึงช่วงเที่ยงบ่ายไปแล้วอาจจะต้องถอดเสื้อหนาวออกแล้วนะคะ
เพราะว่าโอ้โหดูค่ะอากาศร้อนร้อนแผนที่ประเทศไทยเป็นสีแดงไปหมดแล้ว
แต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยสูงประมาณสักสามสิบห้าองศาเซลเซียสขึ้นไปนะคะ
แต่ขณะเดียวกันภาคใต้ค่ะอย่างอ่าวไทยตอนล่างช่วงนี้ก็ยังคงมีฝนตกอยู่นะคะ
โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยแถบจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนี่นะคะ
ระวังกันหน่อยค่ะใครจะออกเดินเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ส่วนคลื่นเรามาดูจากโมเดลจำลองสภาพอากาศนี้จะเห็นว่าบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง
คลื่นจะสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
หรือบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นก็จะสูงมากกว่าสองเมตร
ดังนั้นแล้วเรือเล็กงดออกจากฝั่งแล้วก็อย่าไปบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองดีกว่านะคะ
ส่วนภาพรวมของประเทศไทยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เจ็ดมีนาคมเป็นอย่างไรนั้นตรวจสอบรายละเอียดกันเพิ่มเติมเลยค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานช่วงเช้าอากาศเย็นมีหมอกปกคลุมมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน
บริเวณยอดดอยยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะคะ
อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ
ขณะที่บางพื้นที่นะคะจะมีอุณหภูมิสูงเล็กน้อย
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกตอนเช้าอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าด้วย
อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสแต่ยังรู้สึกได้ถึงหนาวเย็น
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบ ยี่สิบ องศาเซลเซียส
กลางวันร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส แต่รู้สึกร้อนได้ถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนทะเลนั้นคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรสำหรับภาคตะวันออกนะคะ
ส่วนภาคใต้มีฝนหนักทางตอนล่างของฝั่งอ่าวไทยตกประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ
คลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
ส่วนฝั่งอันดามันจะมีฝนประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่คลื่นลมสงบสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะช่วงเช้าอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
กลางวันแดดดีร้อนจัดตากผ้าตากผ่อนได้เลยนะคะ
ส่วนอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสแต่รู้สึกร้อนแตะ สี่สิบ องศาเลยค่ะ
ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งให้ทำในช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นน่าจะดีกว่านะคะ
อีกไม่กี่วันนะคะก็คงจะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วก็รอเพียงการประกาศเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมก็ต้องเตรียมตัวกันให้ดีค่ะ
ถ้าทำกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยนะคะก็ต้องทำในช่วงก่อนเที่ยงหรือเย็นไปเลยจะดีกว่าส่วนตอนนี้ดิฉันพร้อมแล้วที่จะเล่นน้ำคลายร้อนไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ